ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน ครอบครัวของร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
คือตอนนี้เรื่องในครอบครัวดังกว่าเพลงแล้วมั้งคะ
คือเขาก็มีมาเป็นระยะนะเอาเป็นว่าคุณเสกโลโซ เสกสรรสุขพิมายนักร้องชื่อดังเนี่ย
ร็อกเกอร์ชื่อดังของไทยเนี่ย ก็ทราบกันดีว่ามีภรรยาสามคน นะ ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันเนี่ยอยู่กินด้วยกันเนี่ยคืออีฟ อภิษยา คุณอีฟ
ภรรยาคนแรกก็คือการวิภากรมีลูกด้วยกันใช่อันนี้แยกกันอยู่แล้ว แยกกันอยู่แล้ว
ก็แยกกันอยู่ อีฟอภิษยา อยู่ด้วยกันก็มีลูกด้วยกัน คือเลิกกันไปแล้วอะ
การวิพากรได้โพสต์คลิปนะว่าเนี่ยเขาไปดูบ้านนะคือก่อนหน้านี้เขามีข่าวมานานแล้วว่าการวิพากรบอกว่า จะเอาบ้านคืน
จะไล่อีฟออกจากบ้าน เพราะบ้านหลังเนี้ยคือบ้านที่เสกเนี่ย
ยกให้กับลูกชายคนโต อีฟมาอยู่ไม่ได้ อ่า ใช่ค่ะ ไม่ได้
จะไปอยู่ที่ไหนยังไงก็ว่ากันไปแต่ว่าบ้านหลังนี้เขาต้องเอาคืน ห้ามแตะ
ทีแรกก็การคนเดียวไปมาเป็นการกับแซนวิชก็เหมือนกับ ร่วมด้วยช่วยกันด้วย รวมมือกันนะคะ
แล้วการก็เปิดเผยภาพจาก คลิปวีดีโอล่าสุดที่เธอบอกว่าเธอมาที่บ้านเนี่ย
ที่เสกโลโซ อยู่กับอีฟเนี่ย แล้วไปเจอ อะไรก็ไม่รู้แต่พอเอามาโพสต์ เนี่ย นางฟ้าตกสวรรค์น่า สงสารจัง
ไล่ เท่าไหร่ กว่า จะไป ได้แม่งอยู่เป็น กลุ่ม กูละเชื่อเลยหน้า ด้านได้ข มี บรรดา แฟน คลับใน เฟซบุ๊ก ในโลกออนไลน์ของเธอ บอกว่า เฮ้ย
นี่มันขวดน้ำมันพลายเนี่ย ของอะพวกของมนต์ดำศัยศาสตร์
นี่มันดินเจ็ดป่าช้าเนี่ย ถึงขั้นแบบเลี้ยงผีกันเลยหรือ
ไปถามพระวัดหนึ่งพระยังทักเลยว่าเขาเลี้ยงผีกันนี่
เจอกระทงด้วยนะ ซึ่งกระทงเนี่ยพระบอกว่าเป็นกระทงเลี้ยงผี
เอาไม่ได้แบบลอยกระทงปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้เหรอคะ ไม่ใช่
เป็นกระทงแบบใส่อะไรก็ไม่รู้ อ่าเนี่ยที่เจออะ อ๋อเนี่ยเหรอ
มีอะไรรูปป่ะรูปมีเทียน อันนี้เป็นฝั่งคุณการเขาบอกฝั่งเดียวนะ
เดี๋ยวลองไปดูคลิปหน่อยนะครับที่การวิพากรเขาได้บันทึกไว้
แล้วก็ได้เผยแพร่ทางเฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับ
นางฟ้าตกสวรรค์น่าสงสารจัง ไล่เท่าไหร่กว่าจะไปได้
แม่งอยู่เป็นปีกูละเชื่อเลยหน้าด้านได้ขนาดนี้
เดี๋ยวใครก็ได้เอาฟูกไปเผาให้นะ ถ้าเพ้ออะไรเนี่ย
เสนียดนี่ของทำของทำของบอกว่าเนี่ยอะไรเนี่ย กูก็ไม่รู้อะ
อะไรอะแฟนคลับรู้ปะเนี่ย เอฟ ซี มันคืออะไร คืออะไร
ทำพิธีอะไรกัน อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ คงไม่มีอะไรหรอก
สิ่งชั่วร้ายจงออกไป สิ่งชั่วร้ายจงออกไป เออ นิมนต์เสกบวชหน่อยเหอะ
สักหนึ่งพรรษาสามเดือนบาปกรรมที่ผ่านมามันจะได้
สิ่งเลวร้ายจะได้ออกไป นี่ติดกัน ขอให้คนที่ทำจงได้รับ
สิ่งที่มันทำเข้าตัวมันไปให้หมดเลย โดยเฉพาะ
อีออ่างอะไรนะนามสกุลอะไร

เป็นเรื่องเป็นราวของมาเผากันเลย อ่าแต่ว่า กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย
คุณอีฟคู่กรณีนะที่ถูกพาดพิงเธอออกมายืนยันนะ
อืม ว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องศัยศาสตร์อะไรทั้งสิ้น
อย่างกระทงที่เห็นแล้วเอาไปเผาเนี่ยค่ะไม่ใช่ของอีฟ
ไม่ใช่กระทงเลี้ยงผีอะไรทั้งสิ้น อีฟบอกว่านี่คือกระทงของแม่ของเสกโลโซนะ
อ้าว คุณแม่เขาไปทำพิธีสะดอกเคราะห์ให้ลูกชายมา อ่าทีนี้ก็ อ้าว
เป็นเรื่องเลยมันคนละมุมกันอะใช่ไหม ไม่รู้แล้วแหละว่าของใครอะไรยังไงอะ
แล้วของเขาก็ไม่รู้ว่าไปเจออะไรกันยังไงแบบไหน
ค่ะก็เลยถามหน่อยว่าเออตกลงแล้วมันยังไงทางบ้านเขาบอกว่ามันไม่ใช่นะ
เรื่องนี้ตกลงเจ้าตัวเขายืนยันว่าพบของในบ้านจริง
ไม่มีการจัดฉากใส่ร้ายนะแต่ไม่ฟันทงว่าเป็นเรื่องศัยศาสตร์หรือไม่
เพราะตัวการเองการบอกว่าการก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้เหมือนกัน
บอวางแผนวันวันไม่ทำมาหากินเนาะ เซตขึ้นมาอะไรเงี้ยพี่ ว่าจะเอาเวลาไหนไปเซตอะคะ มัน ไลฟ์สด การ ไปโดยไม่มีแผนการเลยว่าจะไปบุก การเอา มาเนี่ยการยังไม่รู้ ว่ามันคืออะไรแต่ว่าแฟนคลับบอกเป็นน้ำมันพรายกระดินเจ็ดป่าช้า แต่ว่าการเนี่ยจะเอาไปถามคนไง อืมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสรุป
กระทงสะดอกเคาะ ตามหลักการสะดอกเคาะถ้าเป็นกระทงสะดอกเคาะเสร็จเขาไม่ให้เอาเข้าบ้าน
ต้องเอาทิ้งที่ทางสามแพร่งตามหลักที่รู้มาจากโซเชียล

เอ้า ลองถามคนนี้ไหมคะ ใครครับ
หมอปลา เรื่องผีผีสางสางลองถามหมอปลาหน่อยหมอปลาน่าจะรู้แหละ

ใช่ค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐไปสอบถามหมอปลาเลยว่า
มันใช่ไหมหมอไอ้คุณสงคุณสัยอะไรพวกนี้
หมอปลาบอกเลยนะคะว่าการทำศัยศาสตร์มีจริง มีมานานแล้ว
แต่เป็นเรื่องหลอกลวงทั้งนั้นไม่มีผลทั้งคนทำและคนโดน
อะฟังคำยืนยันจากหมอปลาสิคะ
อันนี้มันอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำศัยศาสตร์จริง
แต่ผมอธิบายให้ฟังว่า ศัยศาสตร์มีคนทำไหมมีคนทำ
แต่มันไม่สามารถมาทำอะไรเราได้หรอก
ไอ้พวกคนทำอันนี้มันเป็นการหลอก
เขาเรียกว่าเป็นไอ้พวก สายดำหลอกมนุษย์เพื่อจะหลอกเอาเงินคน
คือเอาง่ายเลยถ้าไอ้พวกหมอศัยศาสตร์มาทำที่จริงอะ
ผมเชื่อเหลือเกินว่าขอโทษนะที่เอ่ยชื่อดารา
อย่างณเดชน์มาริโออ้ำพัชราเนี่ย
ต้องตกเป็นเมียพวกหมอดูหมดแล้วหรือต้องเป็นผัว ให้กับคนที่ไปจ้างทำ
แต่อันนี้มันไม่มีผลอะคือในอดีตถามว่ามันมีจริงไหม
มันก็ทำกันมาแต่ถามว่ามันเกิดผลไหม
ในความคิดผมมันไม่เกิดผลหรอก
แต่ถ้าทำศัลยกรรมทำหน้าทำนมผมเห็นด้วย

หรือผู้ชายไม่หล่อไปทำจมูกเสริมคางฉีดโบท็อกก็มัดใจสาวได้

ทำไมถึงแบบว่าดูปากสั่นขนาดนี้คุณภาค